ไปทำงานนั่งดริ้งมันก็มีช่วงเวลาที่แบบแขกไม่เรียกเราอะ
บอกลูกไม่มีนมกินแล้วถ้ากลับมาวันนั้นไม่ได้ตังค์กลับบ้านคือน้องอดนมแน่
ใช่ค่ะ ลูกค้ามากันสี่คน
แล้วเด็กในร้านเหลือห้าหนูเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่โดนเลือก

โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออก
ไม่ย่อมายกเอาความโศกทิ้งไป
ยี่ห้อที่มันเป็น จะลำแบบไหน?

ถ้ามาแบบ หลัง

ง
ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่แห่งนี้นะครับ

วันเวลาที่เรานัดกันเจอกันมา

นั่นก็คือทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
นาฬิกาตรงทั้งสองวัน
พบกับรายการร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ
ตามเวลานี้นะครับก็จะมีการประชัน

ขึ้นมาชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา

จนถึงยกที่สิบทั้งคู่เลยนะครับ

รวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท
คือณตอนนี้ทุกคนอยากมามาก

เรื่องราวต้องน่าสนใจ
โดยเฉพาะความลำบากที่ท่านประสบอยู่
เพราะว่ารายการของเราตั้งคุณธรรมไว้ว่า

ให้ได้มีบ้านอยู่ให้ได้ลืมตาอ้าปาก

ยังคงเป็นเช่นเดิมค่ะ วันนี้จะเป็นคิวของนักสู้หนึ่งสมัยจากมุมน้ำเงิน
หัวใจแกร่งที่จะขึ้นมาร้องหลัง
จากที่นักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดง
คุณแขกคุณลุงสายฮาที่มากับฝันเพื่อรถแห่ที่เพิ่งร้องไปในครั้งที่แล้วบทสรุป
ของสองนักสู้จะเป็นอย่างไรต้องมาติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับวันนี้มากับใครบ้างครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตประกาศก่อนศรีภรรยา

นี่นะฮะหลานนะครับน้องกีต้าน้องแคนแล้วก็น้องชายนะครับ
คุณศักดิ์นะครับสวัสดีครับ
ส่วนเพื่อนร่วมทางของลุงแขกที่จะไปชิงล้านด้วยกันนะคะ
กิ๊กนะคะวันนี้ก็มากับคุณแม่เหมือนเดิมเลย
แล้วก็ลูกสาวที่แสนน่ารักนะคะคุณแม่ปองและน้องนโมนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะ
ครั้งที่แล้วกิ๊กเห็นฝีไม้ลายมือของลุงแขกแล้ว
น้ำตาลาใส่มีจุดหวาดเสียวด้วย
จนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ
เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
เดี๋ยววันนี้ได้รู้แหละว่าที่พี่แขกร้องไปวันนั้นนะฮะ
น้ำตาลาไซจะถูกหรือผิดอย่างไร
เดี๋ยวให้คุณพี่แขกไปนั่งก่อนเลยวันนี้เดี๋ยวให้กิ๊กเขาได้ทำงาน
นักสู้หนึ่งสมัยจาก

ครั้งที่แล้วที่คุยกันกับกิ๊กไว้ว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
มันมีช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าแสนยากลำบากนั่นคือช่วงเวลาของการหาเงิน
กับอาชีพที่เราไม่พึงใจจะทำแต่ก็ต้องทำเพราะว่าลูกต้องกินนม
เห็นบอกไปทำงานนั่งดริ้งมันก็มีช่วงเวลาที่แบบแขกไม่เรียกเราอะ
กิ๊กเป็นไปได้ไงที่ลูกค้าไม่เรียก พอสมมุติลูกค้ามาเขาจะเขาก็จะเรียก
หนึ่งถึงยี่สิบเดินคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครมาเร็วก็คือมีสิทธิ์ที่ได้นั่งก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติได้นั่งปุ๊บเนี่ยแล้วลูกค้าให้เราสองดื่มแล้วเขากลับบ้าน
เราต้องรอให้เพื่อนทั้งหมดในร้านได้งานก่อนเราถึงจะได้เดิน คิวใหม่ หมดก่อน
อ๋อ ใช่ค่ะคือสมมุติว่าลูกค้าเลือกเราปุ๊บเนี่ย
สตาร์ทสองดื่ม อ๋อสตาร์ท แล้วดื่มต่อไปก็ run ทุก สี่สิบ นาทีค่ะ อ๋อเหรอ มีก
ก็โอเคแต่เห็นบอกมันมีช่วงเวลายากลำบากที่ตกรอบ
ใช่มีวันนั้นหนูนั่งรอจนตีหนึ่งหนูยังไม่ได้นั่งเลย
เพราะว่าอะไรพอเดินไปรอบนึงแล้วเขาไม่เลือกอย่างนี้หรอใช่ค่ะ
พอเดินไปปุ๊บเขาไม่เลือกเขาก็ต้องเรียกคิวอื่นมาก่อน
ต้องรอรอบใหม่ ต้องไปต่อคิว ใช่ค่ะ แล้ววันนั้นน่ะเห็นบอกลูกไม่มีนมกินแล้ว
ถ้ากลับมาวันนั้นไม่ได้ตังค์กลับบ้านคือน้องอดนมแน่ใช่ค่ะวันนั้นรอตั้งแต่กี่โมง
ก็รอจนตีหนึ่งอะลูกค้ามากันสี่คน แล้วเด็กในร้านเหลือห้าคน
หนูเดินออกจากห้องคนเดียวอะ เห็นบอกระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้าน
ร้องไห้ไปตลอดทาง ใช่ค่ะแล้วก็กลับไปบอกแม่ว่าทำยังไงดี
คือเนี่ยนมมันไม่มีแล้วแล้วหนูก็ไม่ได้นั่ง
แต่หนูก็บอกแม่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปใหม่
ละทิ้งความเศร้าไปในแต่ละวันแล้ววันรุ่งขึ้นก็ฮึด
เอาแรงฮึดมาจากไหน ลูกค่ะ คือหนูกับแม่กินอะไรก็ได้
แต่คือน้ำโมมันกินอะไรไม่ได้นอกจากนมอะค่ะ ใช่ อ่าฮะ
ในฐานะที่ กิ๊กก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยมันก็ลำบาก
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ยุคนี้มีเยอะมากเลย
เชิญครับ ก็อยากบอกคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนนะคะ
ให้สู้ให้มองหน้าลูกเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือพอมองหน้าลูกแล้วรู้สึกว่าเราหายเหนื่อย
แล้วแบบแล้วเรายิ่งเห็นพัฒนาการของเขาวันที่เขาเติบโตขึ้นแล้วเขาแบบ
เดี๋ยวคานเองเดี๋ยวเริ่มพูดเริ่มอะไรอย่างนี้
จะเป็นกำลังใจให้เราสู้ค่ะค่ะเอาล่ะถ้ามีกำลังใจดีแล้ว
วันนี้ลูกน่ารักมากเลยนะกำลังใจแน่นอย่างนี้
เราเข้าสู่การแข่งขันกันดีกว่าค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วนะคะ
คุณพี่แขกร้องไปแล้วค่ะในยกที่สามรอบนี้เป็นของกิ๊กค่ะ
ครับยกที่สามนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาทนะครับ
ยกที่สามของกิ๊กมาเลยครับ

อินโทรนี่โจ๊ะพึ่มเหลือเกิน

กิ๊กมีรอยยิ้มด้วยแสดงว่า
ได้อยู่แต่เพลงนี้เร็วมากนะ นะครับ
เพลงเร็วเนี่ยเนื้อจะเยอะกว่าเพลงช้าเพราะฉะนั้น
ตั้งสติให้ดีแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจแล้วก็ตอนนี้ตัวช่วยของกิ๊กยังเหลือใช้ได้อยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
จากสองแผ่นป้ายที่เหลืออยู่กิ๊กครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้นะครับ เอาละครับก็ยังเก็บตัวช่วยเอาไว้นะครับ

ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายพร้อมนะครับ ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง พร้อมค่ะ
มาครับ และพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง สาวหมอลำสิพา มวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน
ออกมามวนหน้าเวที
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมายกเอาความโศกทิ้งไป

แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ
เด้งใส่หมอลำ
งานบุญอยู่ใส่ขอแต่ได้ยินเสียงฝนสิตกฟ้าผ่าเปียง
เปียงเปียงเปียงเปียงบ่เคยเกี่ยงจังเถื่อแก๊งสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ
หมอลำอยู่ใส่ผู้ถอดสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ
ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไงไงไงไงง
เพื่อนหญิงพร้อมบ่ค่ะเพื่อนเธอพร้อมบ่ค่ะ
คนโสดขยับมา สิพายาวยาว
ยาวยาวสอนลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึม
ตึมหน้าที่แน่นตึมตึมตึมวนให้มันลืม

เต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด
เป็นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย
ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน
เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเธอพร้อมบอกค่ะ
คนโสดขยับมา สิพายาวยาว
ยาวยาวสอลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮา
อย่าเศร้าอย่าซึมเติมเติม
ตึมมาที่นั่นตึมตึมตึมวนให้มันลืม

เต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใด
เต้นหน้าเวทีก็บ่สร้างความวุ่นวาย
ผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมักมวน โอ้ยหนุกหนานโอ้โหม่วนกัน
เต็มที่เลยนะอยู่โซน สบาย ลืมตัว
สบายไหมคะกิ๊กมีตรงไหนแบบตกใจไหม?
ไม่ค่ะค่อนข้างมั่นใจ ค่อนข้างมั่นใจ

เดี๋ยวอย่างนี้เกิดเรามีรถแห่ของเราจริง
แล้วเราอย่างนี้เราจะไหวเหรอเราจะเต้นเราไหวไหม

มาปุ๊บผมก็ไปตามนางรำปุ๊บ

สุราไหม ถ้าไม่มีอันนั้นน้ำไม่ออกหรอกเนี่ยยังยังยัง อ่า

ถ้าสมมุติว่าเจอยี่ห้อที่มันเป็น

ดนตรีมา

เดี๋ยวนี้เขาในวงในวัดไม่ได้แล้วนะ
คักแล้วก็ขอให้โชคดีกันแล้วกัน

ทั้งสองท่านนี้จะร้องถูกทั้งคู่เลยหรือเปล่านะครับ

ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องกิ๊กและพี่แขกนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ หนูกลัวว่าถ้า
หนึ่งหนูเป็นอะไรไปเนี่ยแม่กับลูกจะลำบากก็เลยอยากได้เงินอันนี้เอาไว้สำรองไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ให้แม่ค่ะ
ร้องเพลงอยากจะเป็นเจ้าของวงดนตรีอยากได้ไปทำ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
น้องกิ๊กและพี่แขกนะครับร้อง
ร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ดีใจค่ะ

สะสมเงินทุนร่วมกันเป็น

ทั้งสองท่านนี้ก็จะก้าวไปสู่ยกที่สี่นะครับ

ในรอบนี้ลุงแขกจะได้เป็นคนเปิดฟลอร์ก่อน

พี่สู้นะ
พี่ขาพี่แขกสู้ๆนะคะ

ลงไงง่องของคุณกิ๊ก
ทำเอาทุกคนนั่งไม่ติดเก้าอี้
โดยเฉพาะคุณแขกที่เรียกได้ว่า
เต้นลืมตัวลืมไหวไปเลยครับ

ด้วยดีทั้งคู่ช่วงหน้า
มาลุยกันต่อในยกที่สี่ครับผม
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ผู้ท้าชิงจากมุมแดงคุณแขก

ลุงชื่อ นายพรชัยนามสกุลแก้ววิไล
ตอนนี้มีอาชีพเป็นพนักงาน
ลูกจ้างชั่วคราวอยู่โรงพยาบาลปากช่องนานา

และอีกหน้าที่หนึ่งเก็บรักษาศพครับ
ลุงก็จะมีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยที่ต้องใช้รถเข็นนั่งและรถเข็นนอน
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือเก็บรักษาศพผู้เสียชีวิตในภายในโรงพยาบาลตึกหญิงตึกชายที่มารักษาตัวแล้วเสียชีวิตภายในโรงพยาบาล
สิบเก้าปีที่ทำอยู่นี้มันก็ได้สัจธรรมของมนุษย์ที่เราเห็นเวียนว่ายตายเกิดที่อยู่นี้คือเรามาใช้กับชีวิตประจำวันเราได้คือเราโปร่งได้
ความฝันตั้งแต่เด็กๆนะแต่ก่อนชอบร้องเพลงอยากจะเป็นเจ้าของวงดนตรีเลยก็เลยอยากมาทำรถแห่เห็นเขามีรถแห่เข็นกันก็เลยไปหากู้เงินกู้มาทำรถแห่ครับ
ถ้าเรามีความฝันเราจะไปกลัวความแก่
ถามเรื่องประสบการณ์การทำงานในโรงพยาบาลของลุงสักนิดนึง
โรงพยาบาลอะไรครับผม

เห็นเขาบอกว่าถ้าที่อื่นเขาก็จะมีชื่อห้องที่เอาไว้เก็บศพเนี่ยเป็นชื่อต่างๆนานาแต่ว่า ของลุงก็มีชื่อครับใช่
ในปริมณฑลก็เรียกห้องดับจิต
ถ้าชื่อตามหลักปกติเขาก็จะเรียกห้องเก็บศพห้องดับจิตอะไรประมาณนี้
ทำงานก็ไม่อยากออกมาเลยสิคะ ก็ก็อยู่นะ มันก็เย็นดีครับแอร์เย็นเจี๊ยบ
แต่เห็นบอกว่านอกจากชื่อห้องที่แบบว่าฟังแล้วมีความสุข
แต่ละซองแต่ละซองที่อื่นเขาก็จะเรียกเป็นหมายเลข

ตัวหนึ่งผมก็เลยคิดตั้งชื่อเลย ว่า
บรรทมสิน สุขนิรันดร์
วิรนามลีลาวดี
ให้มันสวยงามให้มันดูสดชื่นนิดนึง
ตอนนี้อยู่สุขนิรันดิ์ห้องลีลาวดี

คุณพี่แขกเคยมีประสบการณ์แบบ
ขนหัวลุกในห้องส่งนิรันดร์บ้างไหมฮะ มีไหม

เคสตีสองให้ไปรับผู้เสียชีวิตตึกหญิง

ผมกล้าเออเราก็ไป

อ้าวไหนบอกไม่กลัวไง ผมก็ไม่รู้ เขาถามว่า เอ้า ลุงวิ่งมาทำไม

แกวิ่งหนีอะไรมา แก้ ทีนี้กลับคืนไปดูที่ศพ อ๋อ ดูหล่อขึ้นมาหน่อยหนึ่ง

คือบางทีเส้นมันยึดคนเสียแล้วเนี่ย
แล้วเวลาเสร็จปุ๊บก็ลุงก็ต้องเป็นคนเข้าไปเก็บ

มันก็มีทีนี้เวลาเราทำกลางคืนอะ

ผมมองหน้าอีกก็ลืมตาอีก
ทุกครั้งที่เอามือปิดก็คือลืมตาตลอด

ที่เขาเจ้าที่เขาที่ถวายนั่น

ปั๊บโอ้โหหลับสนิทเลยที่นี่
จะไม่ไปป่วยแถวนั้นเด็ดขาด
ได้สัจธรรมอะไรกับการทำอาชีพนี้
ได้มาอยู่เนี่ยได้ทำเนี่ยนะสัจธรรมเห็นทุกอย่างเลย
ตั้งแต่ผมติดทุกอย่างนะ
บุหรี่เหล้านี่เนี่ยผมไปอยู่ในโรงพยาบาลนี้
ปุ๊บอันนี้เป็นอะไรมายายมาเฝ้าเนี่ย
ดูดบุรีเฝ้าแม่มาเฝ้าลูก

ถ้าเราไม่เลิกทุกวันนี้ลุงแขกก็เลยเลิก

ครับครับแล้วเคยมีคนรู้จักไหม
คนที่ใกล้ตัวเนี่ยแล้วก็มาเสียชีวิตมีไหมครับ?

ตะทำไมไม่มาเข้าเวรแต่ผมก็ทำงานด้วยกัน
เราเอ๊ะทำไมไม่ไปผมก็ออกเปิดประตูบ้านมาดูเอ้าก็มอไซค์ก็อยู่ก็เลยหาเลาะบ้าน ทีนี้เห็นผูกก็ตายหลัง

ที่เขาทำนี่แหละผมก็ไม่ไหวแล้วก็นั้นก็ให้เพื่อน ร่วมงานแหละ

ก็เลย คิดนั้นเลย ก็เลยปงไปเลย
มันจะต้องมีมีอยู่มีจากผมเลยคิดอย่างนี้
ก็เพิ่งทราบบนเวทีเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยพี่แขกก็
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะพี่แขกนะ
นั่นเป็นภาวะในการตัดสินใจของเขา
เราคนอยู่ด้วยความเป็นคุณพ่อแน่นอน

ถือว่าลุงแขกเป็นคนที่แข็งแรงมากเลย
ที่กลับมาเข้มแข็งและมีความสุขได้อย่างนี้
แต่ที่สำคัญเลยก็เขาก็ทิ้งความรักทิ้งดวงใจของเขาไว้ให้ลุงแขกได้ดูแล
ค่ะสู้กันต่อไปนะลุงนะเป็นกำลังใจให้
สู้เพื่อหลานที่ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ภรรยาด้วย
แล้วก็ครอบครัวของเราที่เรามีนะตอนนี้
งั้นเราเข้าเกมกันดีกว่าค่ะครับผมนะคะเรามาเริ่มยกที่สี่กันเลยนะครับ
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรยกที่สี่ของพี่แขกมาเลยครับ
อินโทรก็ออกได้หลายทางนะออก กึ่งเพลงนี้เพลงอะไรคะลุงแขก
จำได้เลยเพลงนี้ ปีเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองยิ่งยงยอดบัวงาม
ครับเพลงแจ้งเกิดของเขาเลย สมศรี สมศรี หนึ่งเก้าเก้าสอง
แต่ว่าเพลงนี้มีจุดให้ผิดได้ง่ายเลยนะครับ

ตอนนี้ยังเหลือครบเลยนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
สิทธิ์ใช้ได้สองแผ่นป้ายจากสามแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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
พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง

คราวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี
โอ้สีน้องมาขายตั
พ่อแม่อยู่นาให้พี่มาตามหาจนทั่
มาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบาร์ โอ้
เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา
สีไม่น่ามัวเมา กินข้าวน้ำกามกามา
พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า
ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอ
บอกกับพี่ดีๆสิจ้า ชายที่เจ้าตามมา
หรือแมงดาชุดมากันแน่

ทูลหัวมาขายตัวที่ในห้องแอร์หรือสีเต็มใจกันแน่
ดูเปลี่ยนแปลเป็นคนละคน
กลับนาเถอะสีนี้ไปด้วยกัน
แล้วไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน
อย่าหลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน
จะพาไปรดน้ำมนต์ล้างข้าวเป็นดาวบ้านนา
ลีลาไม่แพ้คุณยิ่งยงเลยทีเดียวนะครับ

มันมีจุดให้ผิดได้ง่ายหลายจุด

โทศรีหรือโอ้ศรี

เราจะเอาเนื้อเพลงอันแรก
มั่นใจไหมฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
ทำไมร้องเสร็จแล้วนิ่งเลยรอบนี้
คุณพี่แขกโอเคไหมคะเนี่ยเป็นห่วงจังเลย

แต่เมื่อกี้หนูเห็นพี่นั่งหลับอยู่นะคะตอนที่

ก็คงจะต้องรอให้น้องกิ๊กเขาร้องให้จบยกสี่ก่อนเดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน

แม้จะลังเลกับเนื้อเพลงแต่คุณแขกก็ตัดสินใจเก็บตัวช่วยเอาไว้
เป็นอีกครั้งที่คุณแขกมีสีหน้าเป็นกังวล
ไม่รู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะถูกหรือผิด
แต่ช่วงหน้าเป็นเวทีของคุณกิ๊กครับ
อดใจรอสักครู่เดียว
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ข่าวคราวเงียบหายไปสองสามปี
นึกว่าไปได้ดี
โอ้สีน้องมาขายตัว
เมื่อสักครู่นี้กิ๊กได้ยินเรื่องราวลุงแขกไปแล้ว

พอลุงเขาพูดแล้วเขาก็ใช่ ตกใจนะ
คือปกติที่เห็นแกแกเป็นคนล่าเริง

รู้อยู่ว่าการเลี้ยงลูกกว่าจะโตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย

ส่วนของกิ๊กณตอนนี้ลูกห้าเดือนหนทางยังยาวไกลเงินทองสำคัญค่ะ
เพราะฉะนั้นมาร้องเลยดีกว่าในยกนี้

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรยกที่สี่ของกิ๊กมาเลยครับ

มีความคล้ายจะไม่กับหลังกับเมื่อสุริยนต์นะ
รู้จักไหมเพลงนี้มาออกได้สองทางอย่างนี้

ว่าใช่ไหมแต่พอดนตรีอันหลังมาก็ มั่นใจค่ะ อ่าฮะ

ของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ นะครับนักร้องบ้านนอก

ตอนนี้ตัวช่วยยังมีสิทธิ์เหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ถ้าอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับในยกที่สี่นี้
แล้วจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ได้ครับก็เก็บเอาไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลงมาครับ
อสุริยนต์ ยำสนธยา
หมู่นกกาก็บินมา สู่รั

มาคิดถึงท้องทุ่งนา
เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง
เมื่อไรจะกลับบ้านนา
มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง
แต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง
อยากจะเป็นดารา
ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า
ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย
ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง
ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง
มันเจ็บในสวงไม่ หาย
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง
กลับไปทุกวันคืนนอนร้องไห้
อีกเมื่อไรจะโชคดี
เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา
จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรามี
จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
นักร้องบ้านนอกคนนี้

ลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา
มี จะยากจะจนถึงอดใจ
ทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้
ก่อนจากบ้านนาอีกเปล่า มันจะต้องก่อนจากบ้าน
ใช่ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องหายไปท่อนหายไป
ท่อนหนึ่งหรือว่าหรือว่ามันต่อเลย นั่นอะเดี๋ยว

นี้นะครับยกที่สี่นะครับ เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
น้องกิ๊กและพี่แขกนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ยกที่
สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
กิ๊กและพี่แขกนะครับ

สถานการณ์ไม่สู้ดีซะแล้วครับ
สำหรับคุณกิ๊กที่จู่ก็ร้องหายไปซะดื้อ

แม้ว่าจังหวะการร้องจะคลาดเคลื่อน
แต่ยังมีโอกาสที่จะร้องได้ครบเนื้อ

ร้องได้หรือร้องผิด
และ ผู้ที่ร้องได้นะครับ

ตามลูกการเลยค่ะ ก็เป็นไปอย่างที่เราคาดคิดจริงๆนะครับ
พอจบจากท่อนโซโล่แล้วนะครับจะต้องร้องว่าก่อนจากบ้านนาท่อนหนึ่งก่อน
แล้วถึงจะมาเข้าเมื่อสุริยนต์สุดท้ายแต่ว่าร้องถูกหมดนะครับ
ร้องถูกหมดเลยเพียงแต่ว่า หลงหลงท่อน
เป็นไงครับคุณแม่ให้กำลังใจลูกสาวหน่อยครับผม
ไม่เป็นไรค่ะได้ก้าวมาอยู่นะตรงนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
คนอื่นที่ต้องการที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ยังมีอีกเยอะลูก
ตัวเตรียมใจรับให้พร้อมถือว่าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว
ค่ะอย่างนี้มีน้ำตาได้ เสียใจได้
แต่ตรงนี้มาแล้วเป็นโอกาสแล้วอยากให้กิ๊กฝากงานหน่อย
ใครอยากจ้างร้องเพลงเพราะว่าเราก็เหนื่อยหน่าย
กับงานที่เราไม่ได้ชอบทำมาแล้ว สมมุติใครเห็นแววของกิ๊กครับ
และอยากได้กิ๊กไปร่วมงานร้องเพลงด้วยติดต่อได้ที่ไหน
ได้ที่เฟซบุ๊กแล้วก็เบอร์โทรศัพท์กัน
อะไรคะ ศูนย์หกสองหกห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดสาม
เฟซบุ๊คชื่ออะไรคะ เฟซบุ๊คภาษาไทยชื่อนัชนกเชยวัดเกาะค่ะ ค่ะ
ลุงแขกปลอบใจหน่อย ปลอบใจหลานหน่อย
สู้ชีวิตนะกำลังใจคือแม่กับลูก

ในส่วนของกิ๊กไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะ
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนมีเงินทุนสะสมนะครับ
บาทวันนี้ได้เงินทุนปลอบใจไปอีกห้าพันบาท
รวมแล้ววันนี้น้องกิ๊กรับจากรายการของเราสามหมื่นห้าพันบาทครับ
ลุงเดี๋ยวยังอยู่กับเราไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะไปเจอกับใคร
ใช่แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักสู้คนเก่งของเราทั้งสองท่านโดยเฉพาะน้องกิ๊กนะครับ

ส่วนคุณผู้ชมนะครับก็มาสู้ชีวิตแล้วก็เชียร์นักสู้ชีวิตของเราต่อไปได้นะครับ
และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
คุณค่ะจบจากรายการของเราดูกันต่อเลยค่ะ

จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้สวัสดีครับ คุณกิ๊กแม่เลี้ยงเดี่ยวหัวใจแกร่งที่ต้องจบเส้นทางชิงล้านเพียงเท่านี้แต่ก็คว้าทุนไปดูแลลูกน้อยและคุณแม่ได้เป็นจำ
วนไม่น้อยทางรายการขออวยพรให้คุณกิ๊กยัดยืนและสู้ต่อไปด้วยพลังในหัวใจครับกลับมาพบ
ต่อกรกับลุงแขกแชมป์คนใหม่ของเราได้สมศักดิ์ศรีหรือไม่แล้วพบกันครับผม ตั้งแต่มีโควิดมา
หนูก็ไม่ค่อยจะมีรายได้มาสักเท่าไหร่
แต่พอมีรายการนี้เข้ามาก็ได้มาช่วย
ให้หนูได้มีเงินกลับไปดูลูกแล้วก็ดูแลแม่

แล้วก็ขอบคุณลุงแขกนะคะที่มาเป็นเพื่อนเป็นคู่ต่อสู้ให้หนู

ก็ขอให้รู้เวทีนี้ถึงจะจบไป
แต่ว่าวิถีชีวิตหนูยังอีกกราวไกลนะ
ทั้งแม่ทั้งลูกหนูจะต้องดูแลอีกนะครับ

ลุงก็สู้ๆนะ ครับผม
นี่คนใหม่ของเราพี่โด๊ะหรือว่า

วันนี้ยังไงเสียแน่สองล้าน

ชีวิตครอบครัวรุ่งโลศร่ำรวยงานเยอะ

จากวันนั้นผมได้เจอหน้าลูกอีกเลย
สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
ลุงโดะและลุงแขกร้อง
ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ

รับการแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน